คุณผู้ชมไปดูที่ชนบุรีนะฮะมันมีเรื่องที่มันแบบหลายคนก็งง
มันมีกลุ่มคนที่บอกว่าเขามาจากฉะเชิงเศร้า
ถือป้ายประท้วงตำรวจที่ชนบุรี
บอกว่าให้ตำรวจชนบุรีปราบรามบ่อนในชนบุรีได้ไหม
เพราะญาติพี่น้องเขาที่ฉะเชิงเซาข้ามจังหวัดมาเล่นการพนัน

ทนไม่ไหวแล้ว แล้วก็ไปกู้เงินนอกระบบสุดท้าย
เจ้าหนี้เนี่ยไปทวงถึงบ้านที่ฉะเชิงเศร้า
แล้วเขาก็เดือดร้อนก็เลยบุกมาที่ชนบุรี
มาทวงถามว่าทำไมตำรวจถึงไม่ปราบปรามเรื่องของบ่อนการพนันอืมนะฮะ
มีประชาชนกว่าสองร้อยคนทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
เขาเหมารถบัตรกันมาคุณผู้ชมห้าคัน

ไปจอดที่หน้ากองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
ก่อนเดินชูป้ายก็มีใจความว่า

ชาวชนบุรีไม่เอาบ่อนอะไรแบบนี้ฮะ
บ่อนผิดกฎหมายเต็มไปหมดก็มีโปรงมีป้ายกันไป
ต่อมาหลังจากนั้นก็มีพันธุ์ตำรวจเอก

เป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
ออกมาเจอกับคนกลุ่มนี้
ขอทราบหน่อยว่ามา
มาจากไหนมาทำอะไรใครเป็นแก่นำ

ไม่มีใครตอบเลยไม่มีใครให้ข้อมูลใดเลย
จนผู้สื่อข่าวต้องไปจะล่อมถามแอบถามเองว่า

เขาก็บอกว่าอ๋อมาจากอำเภอบางประกงที่ฉะเชิงเซา
เดือดร้อนเพราะญาติพี่น้องเนี่ยมาเล่นในบ่อนการพนันที่ชนบุรี
ทำให้เป็นหนี้เป็นสินแล้วก็ไปกู้เงินนอกระบบมา
ถูกตามทวงหนี้เดือบร้อนต้องหลบซ่อนตัวอย่างไม่มีความสุข
ก็เลยเดินทางจากฉะเชิงเซามาร้องเรียนตำรวจที่ชนบุรี

ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเอ้าแล้วทำไมถึงไม่ไปร้องที่ตำรวจฉะเชิงเซาล่ะ

แล้วก็เดินกลับขึ้นรถแล้วก็ออกไปทันที
ตำรวจเขาก็งงอะคุณผู้ชม
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกกรวัตรเขายืนยันกับผู้สื่อข่าวว่า
ชนบุรีนั้นไม่มีบ่อนการพนันอย่างแน่นอน
ส่วนประชาชนที่มาชูป้ายก็ไม่ใช่ชาวชนบุรี

มีหลักฐานอะไรไหมก็ไม่มีใครตอบไม่มีใครออกมารับผิดชอบ
ทั้งนี้ก็เลยฝากประชาชนกลุ่มนี้เพราะว่าเขาเดินทางกลับไปแล้วนะฮะ

คนกลุ่มนี้มีวัตถุประสงค์อะไรแล้วมีใครอยู่เบื้องหลัง
แล้วมีบ่อนในพื้นที่ของจังหวัดชนบุรีนั้นจริงเท็จอย่างไร

เพราะว่าถ้าเกิดประชาชนเดือดร้อนจริงเมื่อตำรวจถาม
ต้องให้ข้อมูลต้องตอบได้ว่าคุณมาจากไหน
คุณต้องการอะไรอะไรแบบนี้แต่ว่าชาวบ้านนั้นตอบไม่ได้

ที่ช่วยเป็นหูเป็นตากันแล้วก็ร่วมกันรณรงค์

มันก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นทั้งนั้นไม่ว่าจะอยู่ที่จังหวัดไหนนะคะ